มาดูข่าวคราวในแวดวงบันเทิงกับสถานการณ์โควิด
ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้กลับมาปั่นป่วนอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้ว
จนถึงวันนี้วันที่เจ็ด สี่ ห้า หก สิบวันแล้วคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะมีคนบันเทิงที่ติดโควิดเกือบยี่สิบราย

หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะรวมทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือสิบแปดคนแล้วอะ

น้องพายจำได้ไหมที่เป็นนางเอกช่องสามอะ
แล้วเขาเป็นน้องของเค้กเค้กก็ติดต่อมา
แล้วก็มีดาราดังต่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นลำไยหายทองคำ
แจมเนโกจัมนะคะที่ไปลอนดอนแล้วติดนะคะ
ดรีมนะคะที่ไปเที่ยวนิวยอร์กนะคะแล้วก็ติดมาแล้วก็กักตัวอยู่ดูไบค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมิคทองระยะก็อย่างที่ทราบกันก็ประกาศติดโควิด
ถัดมาเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมยุ้ยทันคุณยุ้ยทัน
คือคู่รักดาราที่ดังมากก็โพสต์ลงอินสตาแกรมนะคะ
ว่าทั้งคู่เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดเมื่อวานนี้วันที่หกมกราคมค่ะ
เพราะว่าได้รับเชื้อทั้งสองคนแล้วก็ได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ขอโทษผู้เกี่ยวข้องมาณที่นี่ด้วยค่ะ
อ้าวเฮ้ยไงเจ้าของเพลงดังค่ะ
โพสต์ไอจีบอกเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันค่ะ

ได้รับแจ้งว่าไปใกล้ชิดกับคนที่ติดโควิด
ปรากฏว่าติดจริงด้วย

รวมไปถึงลายล่าสุดตกดึกนะคะ
แกรมมี่ก็สั่นสะเทือนอีกแล้วนะคะ
นักแสดงย่านอโศกค่ะคุณอาร์มวีรยุทธ์
ตอนนี้ก็คือเจ้าตัวก็อัปเดตอาการนะคะ

แล้วก็รอตรวจผลเลือดกับผลเอ็กซาเรย์ปอดอยู่นะคะ

เอทีเคบ่อยแล้วทำไมไม่เห็นเจอเชื้อเลย
บางทีเชื้อมันอาจกำลังเพาะตัวอยู่คุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนเนี่ยอย่าประมาทนะคะ
หน้ากากเนี่ยบางคนบอกว่าอยู่กับเพื่อน
เห็นกันทุกวันแบบนี้เจอกันบ่อยอยู่แล้วไม่เป็นไร

เชื้อโรคเนี่ยมันติดกันตอนไหนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นระวังเอาไว้ดีที่สุดเลยนะคะ